ต่อเนื่องกันที่อุบัติเหตุนี้เลยนะคะเกิดขึ้นบนทางด่วน
จุดจ่ายตังค่ะไปดูสิว่ารถบรรทุกคันนี้เนี่ย
ดูคุณผู้ชมชนเข้าไปเนี่ยไอ้ตรงกาดเลนตรงด้านข้างเนี่ยละเนละนาด
เขาไม่ได้มีคลิปตอนขณะเกิดเหตุแล้วตอนนี้ยังไม่รู้ด้วยว่ามายังไง
ถึงสภาพแบบนี้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองคุณผู้ชมค่ะ
ที่ด่านบางแก้วสองค่ะตรงทางด่วนกาญจนาภิเษกนะคะ
สายบางพลีสุขสวัสดิ์ค่ะมุ่งหน้าไปที่บางปะอินนี่แหละ
รถบรรทุกสิบสองล้อคันนี้เนี่ยเสียหลักไปชนแบรีเออร์กั้นตู้เก็บเงิน
ไม้กั้นเนี่ยพังเลยนะคะเสียหายผู้บาดเจ็บเนี่ยสองคนค่ะ
ก็คือคนขับรถและคนที่โดยสารมาด้วยก็เจ็บเล็กน้อยค่ะ
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนสภาพรถบรรทุกเนี่ยด้านหน้ารถเนี่ยพังยับนะคะ
ทั้งไฟเนี่ยแตกข้าวของเนี่ยเต็มพื้นกระจัดกระจาย
ส่วนเสาล่ะเสาที่เขาติดกล้องวงจรปิดเอาไว้เนี่ย
ก็งอหักหลุดลงมานี่ดูสภาพรถบรรทุกเป็นแบบนี้
เดี๋ยวคงได้รู้ล่ะค่ะว่ามาแบบไหน
เพราะตรวจสอบเบื้องต้นความเสียหายมากมาย
กาดเลนด้านซ้ายเสียหายทั้งแถบ
แล้วก็โชคดีที่พนักงานที่อยู่ตรงด่านไม่ได้รับบาดเจ็บ
ไม่ชนตู้เก็บเงินไปเต็มนะคุณนะ

น้ำมันเครื่องก็ไหลนองเต็มพื้น

แล้วก็ต้องมีการเปิดการจราจรตามปกติต่อมาค่ะ
ส่วนสาเหตุคุณคงสงสัยกัน
ตอนนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวตำรวจจะไปรอสอบสวน

แล้วก็คนที่นั่งโดยสารมาด้วยอีกทีหนึ่ง